ท่านผู้ชมครับที่ปฐุมธานีเนี่ยตำรวจสพคลองหลวงก็ต้องไปสืบสวน
เพื่อหาความจริงแล้วครับเพราะว่ามีคนไปขุดเจอกระดูก
คือลักษณะเหมือนกับกระดูกชิ้นส่วนแขนกับขาของมนุษย์
แล้ววันนี้ก็ขุดเพิ่มนะตอนที่ขุดเพิ่มนี่ไปเจอเหรียญบาทด้วย
คือเรื่องนี้มันเริ่มต้นมาจากมีผู้หญิงคนหนึ่งเธออายุสี่สิบเก้าปี
เธอบอกว่าเธอเป็นร่างทรงพ่อปู่ฤษีกัดสปะ ค่ะ
แล้วก็สื่อสัมผัสกับวิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่งมาขอร้องให้ไปช่วยหน่อย
บอกว่าถูกเนี่ยฝังเอาไว้นะครับ ก็เลยตามหานะครับตามหาจนเจอจริงนะฮะ
ถูกฝังดินเอาไว้ที่ท้ายซอยเอราวันห้าตะบนคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
นี่ครับ คือเธอคนนี้เนี่ยคือนางสาวธนาภานามสกุลสวายนะฮะ
คนที่เป็นร่างทรงพ่อปู่ฤษีกัดสปะนะครับ
บอกว่า ได้สื่อสัมผัสกับวิญญาณของหญิงสาวมาขอร้องให้ไปช่วย
ไปเจอโครงกระดูกหลังจากที่เธอจัดพิธีไหว้ครูเมื่อวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วมีผู้หญิงคนนึงที่เป็นวิญญาณของผู้หญิงนะมาวนเวียนอยู่รอบบ้าน
ตอนนั้นคิดว่าเป็นวิญญาณเร่ร่อนนี่ฮะนี่คือร่างทรงของพ่อปู่ฤษีกัสปะนะครับ
ที่ชื่อว่านางสาวธนภาซึ่งบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
พอห้าตุลาคมทำพิธีไหว้ครูเสร็จมีวิญญาณผู้หญิงมาวนเวียนอยู่รอบบ้าน
ตุลาคมนั่งสวดมนต์ วิญญาณผู้หญิงคนเดิมยังอยู่ นี่ฮะ
แล้วก็มาบอกพ่อปู่ฤษีกัดสปะที่เธอเป็นร่างทรงด้วยการใช้รหัสสื่อสาร
หมายถึงใช้ท่าทางเพราะว่าคุยสื่อสารไม่ได้วิญญาณเนี่ยใช้ท่าทางสื่อสาร
บอกว่าตั้งท้องแล้วก็ถูกฆ่า ถูกฆาตกรรมมานานห้าปีแล้ว
คนร้ายเอาศพฝังดินเอาไว้ใกล้คูน้ำขอให้ไปช่วยหน่อย
เธอบอกว่าเธอก็ทีแรกไม่อยากจะเชื่อ แต่ตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหสุนัขหอนทุกคืน
สุนัขแถวบ้านเนี่ยหอนทุกวันจนหลานนอนไม่หลับ
ก็เลยตัดสินใจขี่จักรยานยนต์วนไปดูแถวใกล้ที่เกิดเหตุ
ที่วิญญาณเข้ามาสื่อสารเผื่อว่าจะเจออะไรบ้าง
ปรากฏว่าพอไปเนี่ยนะฮะแถวที่ขุดเจอเนี่ยนะวิญญาณของหญิงสาวคนนั้น
มาบอกว่าถูกฝังตรงนี้นี่แหละ ก็เลยให้หลานช่วยกันขุด
ขุดลงไปเจอกระดูกปริศนาจริงครับ
คืนนั้นน่ะนั่งสวดมนต์อยู่เนอะไม่ไหวแล้วมาแรงมาก
คืนนี้มาแรงมากปู่มาสะอื้นมามาผ่านเราแล้วก็ร้องไห้อย่างแรง
เราก็บอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปช่วยจะสื่อกับบางสิ่งบางอย่าง
ก็คือการยกรหัสอะไรอย่างนี้ผู้หญิงอย่างนี้
อย่างเงี้ยก็คือการฆ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาขึ้นแค่เนี้ยแล้วเขาก็ร้องไห้
วันนั้นที่ที่ไปชี้อะนะคะเราก็บอกว่าโอ้โหย่าลกขนาดนี้จะเจอยังไงอะ
น้ำก็แห้งไหนบอกว่าขู่น้ำอะไรอย่างเงี้ตรงนี้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ขึ้นมาอีกก็บอกว่ายังไงก็เห็นต่างหูเขา
เขาว่าอย่างนี้เขาทำจับต่างหูเขาบอกยังไงก็เห็นต่างหูเขา
แล้วก็สื่อวันนั้นอีกว่าเหรียญบาทวันนี้ก็ได้เจอเหรียญบาท
ใกล้กับกระดูกเรามีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของยานบารมี
ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกมาว่าผู้หญิงคนนี้เขาโดนสะกดวิญญาณไว้
ตกใจเหมือนกันครับก็ไม่คิดว่าจะเจอครับเพราะว่า ไม่คิดว่าจะตรงจุดเลยครับ
เพราะอยู่เขาก็บอกว่าตรงนี้ผมก็เลยลองขุดตรงนี้ก็เจอเลยเหมือน
หัวทิ้มลงไปในบ่อครับ เป็นคนหัวทิ้มลงไปในบ่อ
เพราะว่าเราจะเจอช่วงขาข้างบนก่อนครับผมพยายามจะหาส่วนศีรษะ
แต่ว่าไม่เจอครับ น่าจะอยู่ลึกอะครับผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ
แต่อยากจะช่วยเขามากกว่าเขาจะได้ไม่ต้องมาหาที่บ้านบ่อยครับ
คือเจอแต่ลักษณะเหมือนแขนขาแต่ยังไม่เจอพวกอะไรศีรษะที่บ่งชี้ว่าเป็นมนุษย์อะ
เขาก็แจ้งตำรวจสพคลองหลวงวันนี้ก็มาขุดเพิ่มนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่มาขุดเพิ่ม ก็ เจออีกส่วนหนึ่ง ที่คาดว่าจะเป็นส่วนสะโพก
แต่ก็ยังยืนยันไม่ได้ว่าเป็นกระดูกของมนุษย์นะเดี๋ยวต้องเอาไปตรวจอย่างละเอียดก่อน
แต่เจอเหรียญบาทด้วยนะครับเหมือนที่ร่างทรงเขาบอก
เดี๋ยวมีภาพโครงกระดูกแล้วก็เหรียญบาทนะนะคือตรงเนี้ยร่างทรงเขาเชื่อว่า
หญิงสาวคนนี้ถูกฆ่าแล้วก็ฝังเอาไว้แล้วถูกสะกดวิญญาณเอาไว้ด้วยเหรียญบาทเหรียญนี้
มันอาจจะมองยากหน่อยแต่มันปนอยู่ในกองนี้นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้มี น้องชายของคนที่เป็นร่างทรงนะเขาบอกว่าเฮ้ยพอเกิดเรื่องขึ้นนะคุณเขมสอนท่านผู้ชม
เขานึกขึ้นได้ว่าเมื่อปีห้าเจ็ดวิญญาณผู้หญิงคนนั้นบอกว่าถูกฝังห้าปีใช่ไหม
เนี่ยน้องชายคนนี้เขาเป็นคนนี้เป็นน้องชายของร่างทรงพ่อปู่ฤษีกัสปะนะเขาบอกเขานึกขึ้นได้ว่าเมื่อปีห้าเจ็ด
ปีพอดีเลยนะ เขาเคยได้กลิ่นเหม็นเน่ามาจากพื้นที่ตรงจุดที่ไปขุดเจอกระดูกอะ
แล้วพอไปเทียบเคียงเวลากับที่ร่างทรงพ่อปู่ฤษีกัสปะบอกเนี่ยว่าผู้หญิงคนนี้ถูกฝังมาห้าปีเนี่ย เออ มันจะใช่หรือเปล่า อ่า อื ม
มันได้กลิ่นนะแต่เราไม่ได้สนใจนะมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันมีซี่โครงไก่กระดูกไก่มาทิ้งไว้
เอาทิ้งไว้เป็นกระสอบกระสอบเลยแต่แต่ได้กลิ่นอยู่ว่าตอนนั้นวิทย์น้ำอยู่เรื่อยตรงนั้นน่ะมุมนั้นน่ะวิทย์น้ำเข้านาผม
ใกล้กันเลยห่างกันมากไหม ประมาณสัก
จากนี่แค่ถนนนะมึงแค่
ประมาณสักสามสามสิบเมตรเนี่ยอยู่ประมาณเนี่ยสามสิบ
แต่ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นมนุษย์แต่ว่าชาวบ้านก็ไป ดูดูกันเนี่ย
ก็ไปเจอกองแล้วก็เจอเหรียญบาทด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องส่งให้เจ้าหน้าที่ต่อแต่คาดว่าจะเป็นแบบสะกดวิญญาณ
นิติวิทยาศาสตร์ว่าใช่กระดูกมนุษย์ไหม
แล้วก็ไปดูข้อมูลคนหายในช่วงสักห้าปีที่ผ่านมาก็แล้วกัน
ตามที่วิญญาณหญิงสาวบอกว่าถูกฝังมาห้าปี
เบื้องต้นเนี่ยถ้าในพื้นที่ปฐุมธานีนะ
พบว่ามี ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี ห้าเก้า
มีครอบครัวของนางสาวสาวรสวัชิมาเพศหรือว่าเปีย
ตอนนั้นอายุสามสิบสามทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมนวรรณคร
เคยแจ้งความคนหายเอาไว้แล้วก็แจ้งข้อมูลคนหายกับมูลนิธิกระจกเงา
การติดต่อไปอย่างลึกลับขาดงาน
ไม่มีการถอนเงินในบัญชีไปใช้จ่ายเลย
จนปัจจุบันก็ยังตรวจสอบไม่ได้ ค่ะ
ถ้าท่านสงสัยนะครับว่าจะใช่หรือไม่ใช่
ลองติดต่อสพคลองหลวงดูญาติพี่น้องนะครับ